ที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยหนึ่งเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ข้ามถนน

แล้วจังหวะการข้ามหนึ่งเป็นช่วงกลางคืน
ต้องไปหยุดรอรถระหว่างกลางถนน
เพราะว่าเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้
เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร
บริเวณจุดเกิดเหตุคือซอยพะหนโยธิน๕๐

เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาเกือบเที่ยงคืนแล้วนะ

รถแท็กซี่สีเขียวเหลืองไปชนกับผู้ชายคนหนึ่ง
คุณอิทธิพลกำลังจะข้ามถนนแล้วปรากฏว่า
เขาไปยืนรอกลางถนนมันเป็นเลนสวนนะคะ
เพราะว่าบริเวณนั้นมีการก่อสร้างรถไฟฟ้า
เขาก็เลยมีการเบี่ยงเลนรถเบี่ยงเลนถนนเนี่ยให้เหลือสองเลนเลนหนึ่งเป็นเลนสวนก็คือเป็นเลนสวนกันจังหวะที่เขาจะข้ามเนี่ยเขาไปหยุดรอเพราะว่ารถมันมา
แล้วเนี่ยรถมันมองไม่เห็นหรืออะไรเพราะมันมืดด้วย
จังหวะนั้นรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองก็ชนเข้าอย่างจัง
จนกระทั่งทำให้คุณอิทธิพลวงศาอายุหกสิบปี
ที่กำลังยืนรอข้ามถนนตรงข้ามกับทางเข้าตลาดยิ่งเจริญประตู๓
ถนนผลโยธินเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจสนพางเขนก็บอกว่าต้องมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามรถแท็กซี่คันที่ก่อเหตุไปชนนายอิทธิพล
เพราะว่าก็ต้องยอมรับแล้วค่ะว่าถ้าเกิดว่ามองจากมุมนี้คุณผู้ชม
มันเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดมันค่อนข้างจะไกลนะ
แล้วเวลานั้นก็เป็นเวลากลางคืนด้วย
มันก็อาจจะเห็นไม่ชัดเรื่องของแผ่นป้ายทะเบียน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยมีการประกาศนะคะว่าถ้าเกิดว่า
ใครที่อยู่ในจุดเกิดเหตุบริเวณนั้นแจ้งพิกัดกันอีกครั้ง
คือซอยผนโยธินห้าสิบสี่หน้าตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำคืน ยี่สิบเอ็ด กันยายน สักประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบห้า นาที
ใครที่ผ่านไปมาบริเวณนั้นระแวกนั้นและจังหวะเวลานั้น
ถ้าเกิดว่าเห็นก็ช่วยแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ

ถ้าเกิดว่าใครเจอเนี่ยก็สามารถโทรไปแจ้งเบาะแสได้
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สี่ สี่ เจ็ด เก้า เก้า นะคะ
หรือไปที่สอนอบางเขนเลยนะคะ
สามารถแจ้งเบาะแสได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนคลิปอีกหนึ่งคลิปเนี่ยนะคะ
จากคลิปนี้ที่เป็นกล้องวงจรปิดที่เขาติดไว้บริเวณนั้นแล้ว
มีอีกหนึ่งคลิปคือคนที่ขับรถสวนมา

แล้วเขามีกล้องหน้ารถนะคะจะเห็นภาพค่อนข้างชัดเจน
ทางด้านขวามือของคลิปคลิปนี้นะคะ
บันทึกเหตุการณ์ตอนชนไว้เลยและเห็นคุณอิทธิพลเนี่ย
ล้มกลิ้งหลังจากที่ถูกชนมา
หยุดอยู่ที่ข้างรถของเขาพอดี
อันนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดก่อนนะ
ส่วนอีกหนึ่งคลิปเนี่ยเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถที่ขับสวนทางมาช่วงเวลานั้นพอดีเลย
และจะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะคะอยากให้ดูคลิปกันหน่อยนะ
นี่ค่ะ มืดไหมช่วงนี้ก็มืดนะ นี่ไง

แต่มาเห็นอีกทีนี่คือตอนถูกชนแล้ว
ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่ถนนโล่งนะคะ
คุณอิทธิพลสวมเสื้อสีขาวเดินออกมาจากบริเวณที่พักเกาะกลางถนน
ซึ่งมีแบรีเออร์กั้นเป็นแนวก่อสร้างรถไฟฟ้า
เพื่อจะข้ามไปถนนอีกฝั่ง

โดยยืนอยู่ตรงช่วงกลางถนนค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองเนี่ย

อืมอืม
เขาก็เลยเอาคลิปไปแจ้งความกับตำรวจที่สนบางเขน
แล้วก็เราบอกเบอร์โทรไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะบอกให้อีกทีนะคะ
ใครที่อยู่เหตุการณ์ในช่วงนั้นเอาเบาะแสมาแจ้งเพิ่มเติมได้นะคะ
ส่วนทางด้านของตำรวจเองค่ะพันธุ์ตำรวจโทสารวุฒิบุตรดี
สารวัตรสอบสวนสนบางเขนเปิดเผยว่าตำรวจอยู่ระหว่าง
ไล่ตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดในพื้นที่ทั้งหมดเลย
ทั้งของเอกชนและของกรุงเทพมหานคร
และให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่สอบถามตามอู่ซ่อมรถ
เพื่อหาข้อมูลว่ามีรถแท็กซี่เสียหายจากการชนเนี่ย
เข้ามาซ่อมหรือเปล่าโดยเฉพาะเสียหายทางด้านขวาด้านหน้าเนี่ย
มีไหมเขียวเหลืองที่มาซ่อม
ส่วนที่เกิดเหตุทีมข่าวของเราอยากรู้ว่า

ก็เลยเข้าไปตรวจสอบมาให้นะคะ
ระบุแบบนี้ตอนที่ไปดูเนี่ย
จุดเกิดเหตุที่ถูกชนเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ที่ให้คนข้ามถนน
แต่เป็นช่องว่างของแบรีเออร์
ที่สามารถทำให้คนลอดลอดเข้าไปเพื่อที่จะข้ามถนนได้

ห่างออกไปสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง

ก็เป็นช่วงที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
เป็นพื้นที่การก่อสร้างรถไฟฟ้านะคะ
ตอนกลางคืนจะเบี่ยงเส้นทางการจราจร

ก็คือสวนกันสองเลนหลังจากช่วงสี่ทุ่มไป

เส้นทางตรงนี้มันมืด
บางช่วงนะบางช่วงมันมืด

ก็มีเหมือนกันแต่มันติดอยู่ตรงแท่งบอรีเออร์

สลัวค่ะดิฉันไปบริเวณนั้นบ่อยนะคะ
พอไปถึงก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าค่อนข้างมืด

ลำพังไฟจากหน้ารถของคนขับเอง

เพราะว่ามันมีจุดกำบัง
คือมันเป็นจุดบอดด้วยบริเวณนั้นเนี่ยนะคะ
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทสวน
ผู้กำกับการสนบางเขนนะคะก็ได้เปิดเผย

ตอนนี้พยายามที่จะติดต่อคนขับรถแท็กซี่

เป็นคันที่ขับตามหลังแท็กซี่คันก่อเหตุมา
บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณดูข่าวแล้ว

มาที่สนบางเขนหน่อยได้ไหม

เพราะว่าคุณเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วจังหวะที่คุณเห็นเหตุการณ์เนี่ย

ถ้าเกิดว่าผู้โดยสารที่ดูข่าวเราอยู่
โดยสารมากับรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
ที่ขับตามคันก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ดูข่าวเราอยู่เนี่ยเดินทางไปที่สนบางเขนหน่อยนะคะ
ไปให้ข้อมูลไปแจ้งเบาะแสกับตำรวจหน่อย
เอาล่ะคุณผู้ชมคะย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
สำหรับใครที่ได้ประสบเหตุ
ตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้คือ
ช่วงค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
เวลาเกิดเหตุสักประมาณ๕ทุ่ม๕๕นาที
ก็สามารถโทรศัพท์ไปแจ้งเบาะแสได้

เจ็ดเก้าเก้า หรือว่าไปที่สนบางเขนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ
ก็ช่วยกันนะสำหรับรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
ชนแล้วหนีช่วยจับมาให้ได้